รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสะพานชุดเฉลิมขึ้น
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นประจำทุกปี
นับตั้งแต่ทรงเจริญพระชันษาได้สี่สิบสองพรรษาเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ
ชื่อสะพานจะมีคำนำหน้าด้วยคำว่าเฉลิมและต่อท้ายด้วยตัวเลขที่บอกพระชนมายุ โดยมีทั้งสิ้นสิบเจ็ดสะพาน
ซึ่งในปัจจุบันสะพานส่วนใหญ่ได้ถูกรื้อถอนเพื่อการขยายถนนหรือเปลี่ยนรูปทรงไปแล้ว
เช่นสะพานเฉลิมสวรรค์ห้าสิบแปดที่เปลี่ยนเป็นถนนลอดใต้เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน